เขาบอกว่าคับที่อยู่ได้คับใจอยู่ยาก อันนี้คับที่อาจจะอยู่ได้ แต่ถ้าทับที่กันน่าจะอยู่ไม่ได้แล้วนะคะ มันเป็นประเด็นวงการผ้าเหลืองอีกแล้วพี่อุ๋ยบิณฑบาตทับเส้นทางกัน พระตบะแตกชี้หน้าด่าพระอีกรูปนึงแบบด่าพ่อล่อแม่เลยค่ะ อืม ยังไงฮะ เอา
ไปคลิปนี้
คือพระทะเลาะกันแล้วก็ฟ้องคารวาสด้วยนะคะ
เป็นพระสงฆ์รูปทางซ้ายกำลังยืนชี้หน้า

ที่เขาเดินไปเดินมาอยู่หน้าโรงพยาบาลตรังที่จังหวัดตรัง
เขียนข้อความเอาไว้คนที่โพสต์นะ

คุณพระคุณเจ้าการทำบุญมันก็แล้วแต่
ที่ผู้มีจิตศรัทธาเขาจะใส่บาทองค์ไหนก็ขึ้น
อยู่ที่ว่าเขารักและศรัทธาในพระพุทธศาสนาและในพระรูปนั้น เกิดมาไม่เคยเจอ นี่พ่อหลวงบอกไม่เชื่อมาดูด้วยตัวเอง ทีมข่าวก็เลยไปคุยกับ คุณไอรดานะคะ

เป็นลูกสาวของพระพันธ์ฉันทโกหรือว่า
หลวงตาศักดิ์อายุหกสิบสองปีนะคะ

นี่เขาเป็นพระกันจริงใช่ไหมเนี่ย

คือช่วงเช้าเนี่ยจะมีพระยืนอยู่สองรูป
หลวงพ่อของเธอเนี่ยมายืนก่อน

ก็เลยไม่ได้มายืนบาดตรงนี้ประมาณปีกว่าแล้ว
ทำให้พระรูปทางซ้ายที่เป็นพระวัดควนขัน

สาเหตุที่พระรูปทางซ้ายไม่พอใจ

อาจจะทำให้รายได้ของพระรูปซ้ายลดลง

ภาษาชาวบ้านก็คือขัดผลประโยชน์กันนั่นแหละ

ยืนยันว่าทั้งสองรูปไม่เคยมีปัญหากันมาก่อนนะคะ
ส่วนที่เธอโพสต์เนี่ยก็เนื่องจากมองว่า
ญาติโยมคนไหนทำบุญมันก็ควรเป็นสิทธิ์ของญาติโยมหรือเปล่า
ที่เขาจะเลือกทำบุญกับพระรูปไหนก็ได้

พระรูปทางซ้ายเนี่ยด่าหลวงพ่อเธอมาสองรอบแล้วนะ
คนที่เขาจะมาใส่บาตรไม่ว่า

แต่เขาศรัทธาในศาสนาที่เขาอยู่

เขาอยากจะทำอะไรตรงไหนมันก็เป็นสิทธิ์ของเขา
คุณไม่สามารถว่าต้องมาทำกับฉันมัน

อยู่ในศาสนาแล้วก็อยู่ใน

คือมันไม่เหมาะสม อะไป

จากพระรูปที่อยู่ทางฝั่งซ้ายกันบ้าง

พระยันยงรัตนมงคลศักดิ์หรือว่าหลวงกุ๊ก

เป็นพระลูกวัดควนขันค่ะบวชมาสิบพรรษาแล้ว

เดี๋ยวนี้มีพระคู่กรณีกันแล้วนะพี่อุ๋ย
มีแต่คู่กรณีเฉยแล้วนะ คือเขา

หลวงศักดิ์เนี่ยยืนบินทบาทอยู่หน้าโรงพยาบาลตรัง

ก็ยืนบินทบาทอยู่หน้าโรงพยาบาลตรังมาสองเดือนแล้ว

เพราะว่ายืนอยู่ตรงกับทางม้าลายพอดี
ถ้าหากไปยืนอยู่ตรงที่อัตมายืน
คือถ้าหลวงศักดิ์อยู่ที่หลวงศักดิ์

ก็เข้าใจก็ยอมรับแหละว่ามันไม่เหมาะสม
แต่ก็เคยพูดดีแล้วหลวงศักดิ์ก็ไม่ฟังอะ
ผมพูดกับแกดีๆก่อนแล้วถ้ายืนก็ยืนให้เป็นที่อย่าเที่ยวเดินไปเดินมาเพราะผมอยู่หลังแกใช่ไหม เดินไปเดินมานี่ก็คือเดินเหมือนในลักษณะว่าจะ เหมือน พอคนคนมาแกก็แบบเข้ามา พอคนซื้อของก็แกยืนยืนอยู่ข้างหลังเขาแล้วแกยืนตัดหน้าผม
ผมพูดดีๆแล้วแกยังนี่เลยก็ ผมก็โมโหครับ ไม่ไม่ไม่ไม่เคยโกรธอะไรกันครับ คุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะนะคะ
ปกติเคยได้ยินแต่พระเดินบินทบาท

ต้องถามตั้งแต่แต่ต้นเลยว่า

เพื่อรับบาทของญาติโยม

แต่แต่ละวัดเนี่ยท่านก็จะ

รับบาทได้ทั่วถึง รับบาทญาติโยมได้ทั่วถึง

เราไม่แน่ใจว่าเอ๊ะพระจริงหรือพระปลอม

ค่ะอย่าว่าแต่ต่างจังหวัดเลยตลาดนัดในกรุงเทพเนี่ย

คือเราไม่รู้ว่าพระจริงหรือพระปลอมแล้วจะเดินผ่านตลาดนัดทำไม
จะเดินผ่านตลาดที่มีคนเยอะแยะแล้วก็มายืนแล้วก็
โอ้โหแล้วอาหงอาหารที่คนใส่บาทเนี่ยได้แบบ

อย่าบอกว่าเป็นถุงเป็นย่ามนะเป็นเข่งอะ
บางทีต้องเอาซาเล้งมาขนเอารถตุ๊กมาขน
ซึ่งมันเกินกว่าที่พระในวัดจะฉัน

ถึงได้มีขนาดประมาณที่พระแบกไหว
แล้วท่านก็เดินท่านก็เดินผ่านไป
ไม่มีคนใส่บาทก็ไม่มีก็กลับวัดไป
เสร็จแล้วก็เนี่ยไปสวดมนต์ทำวัด
ฉันเช้าฉันเพลงอะไรก็ว่ากันไป
ที่เหลือแบ่งให้ลูกศิษย์ลูกหาญาติโยมอะไรก็ว่ากันไป

เนี่ยคนก็ถามเหมือนกันว่าทำไมท่านไม่เดินบินทบาทกันล่ะ
ทำไมท่านยืนบินทบาทดักอยู่หน้าโรงพยาบาล
ถ้าจะบอกว่าพระรูปนึงยืนดัก
ดักญาติโยมของพระอีกรูปนึง
แปลว่าพระอีกรูปนึงหรือพระทั้งสองรูปก็ยืนดักญาติโยมหน้าโรงพยาบาลใช่ไหมล่ะ

เจ้าอาวาสวัดควนขันเนี่ยเห็นคลิปแล้วนะคะ
แล้วก็บอกว่าหลวงกุ๊กคือพระรูปซ้าย
ใช้วาจาหยาบคายเลยเรียกมาตักเตือนค่ะ
เพราะการเป็นพระต้องมีวินัยสมณะสารูป
แต่ว่าไม่ได้พูดถึงประเด็นเรื่องยืนบินทบาทนะคะ

เพียงแต่ว่าการยืนของท่านเนี่ย
ท่านยืนด้วยเจตนาไหนเหมาะสมหรือไม่อย่างไร
คือยืนเป็นชั่วโมงอย่างนี้อันนี้จะยืนทำไม
ใช่ไหม ท่านควรจะรับบาทแล้วท่านก็ท่านก็ไปต่อ
เสร็จแล้วครบเส้นทางของท่านท่านก็กลับวัดก็แค่นั้นเอง
หรือว่าแถวนั้นเนี่ยคนจะอยู่ตรงนี้กันเยอะและที่อื่นไม่มีคนหรือเปล่า
คือแหมมันก็ไม่ขนาดคือถ้าญาติโยมก็จะใส่บาท

ใส่บาทเสร็จท่านก็เรียบร้อยแล้วใช่ไหม
ท่านไม่ต้องยืนรอหรอกว่าเอาเจ็ดโมงครึ่งแล้วเดี๋ยวโยมที่มาแปดโมงจะใส่บาทไม่ทันอย่างนี้เหรอ